เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนนะ

ผมชนะและคุณชิสาแต่อย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมน้องจูด้งหายไปไหน
เขาไปสะบัดทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทย
เดี๋ยวจะเอาสิ่งดีน่าสนใจมาฝากพวกเรา
เดี๋ยววันนี้ก็จะได้เจอกันในช่วงของสบัดทั่วไทยเหมือน

แต่น้องจูด้งเขาก็ฝากมาบอกคุณผู้ชม
ว่าไม่ว่าเขาจะไปไหนเนี่ยก็ส่งข้อความมาคุยกันหน่อย

เป็นของรางวัลสำหรับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกกับทางรายการ

ก็แค่ส่งข้อความไลน์มาบอกเราหน่อยสิ
เราอยากรู้คุณผู้ชมชอบอากาศแบบไหนที่สุด

อย่างเช่นชอบอากาศหนาว
ก็ส่งมาว่าชอบอากาศเย็นหนาว

เดี๋ยวก็ได้ลุ้นเป็นของรางวัลกันแล้ว

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมก็ส่งเข้ามาหลายข้อความ

บางคนมาสายโรแมนติกบางคนมาสายฮา

แต่ต้องขอเวลาในการคัดเลือกหน่อยนะคะ
วันศุกร์หน้านู้นจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีค่ะ

แล้วไม่ได้บอกว่าส่งแค่ข้อความเดียวได้นะ

ไม่คิดกระตังนะครับกับข้อความไลน์แบบนี้ครับ

เรื่องแรกไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ

แถบจังหวัดนนทบุรีนะคะ

จัดพื้นที่จอดรถให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วย
ไปดูหน่อยว่าตรงไหนจอดได้บ้างค่ะ
อะข่าวดี
สำหรับคนมีรถและอาศัยอยู่ในย่านบางใหญ่
บางบัวทองนนทบุรีนะคะ
เห็นภาพนี้ถ่ายรูปแคปเอาไว้ได้เลย
เพราะว่ารถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

เขาเปิดอาคารจอดแล้วจร
ของสถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงสี่แห่ง
ให้ประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
จอดรถได้ฟรีไม่มีค่าบริการค่ะ

สถานีคลองบางไผ่สถานีสามแยกบางใหญ่

และอาคารจอดแล้วจอด

ครับ ก็ใครที่สนใจเนาะติดต่อขอรับสิทธิ์ได้
ที่ห้องทำบัตรจอดรถรายเดือนของอาจารย์

แล้วถ้าหากว่าเราจะ
แบบว่าจองไว้ก่อนหรือจะสอบถามเพิ่มเติม

ใช้ไลน์อยู่แล้วคุณก็แอดไลน์ได้เลยนะคะ
คุณเสิร์ชเข้าไปค้นหาและแอดเป็นเพื่อน
แล้วก็แชทไปสอบถามพูดคุยกันได้เลย เอาจริง

แล้วก็แชร์กันไปว่าดูมาจากคู่กัดสะบัดข่าว
แล้วถ่ายรูปหน้าจอทีวีของคุณผู้ชมเอาไว้เลยครับ

อะส่วนใครที่อยู่ภาคอีสาน
บอกไว้เลยว่าคุณจะเจอกับฝนฟ้าขนองเพิ่มมากขึ้น

ซึ่งคาดว่าน่าจะมีแนวโน้มเพิ่มเป็นโซนร้อนนะ
แล้วมันจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามในวันนี้แหละ
แล้วข้ามคืนคืนนี้ไปถึงวันพรุ่งนี้
จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะภาคอีสาน
ภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑล
จังหวัดภาคอีสานตอนล่างค่ะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ก็จะทำให้ฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลัน
หรือว่าทำให้น้ำฝนตกสะสมอาจทำให้เกิดปัญหาท่วมขังได้

ค่ะแต่ว่าหลังจากที่พายุขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย
มันก็จะอ่อนกำลังลงเป็นความกดอากาศต่ำนะคะ
ความกดอากาศต่ำพูดง่ายก็คือฝนน้อยลงนั่นแหละ
ยังไงก็รอติดตามสถานการณ์ฝนฟ้าให้ดีนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกจังหวัดที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมด้วยนะครับ

เขาบอกว่าเกินจะทนเกินจะต้าน
ที่จังหวัดนครปฐมชาวบ้านเขาอุตส่าห์สร้างเป็นกำแพงกระสอบทรายกั้นน้ำเอาไว้

เขาบอกว่าเป็นมวลน้ำจากแม่น้ำท่าจีน
เรียกได้ว่าซัดเอากำแพงกระสอบทรายเนี่ยนะฮะ

โอ๊ยไม่ไหวแล้วจ้า

ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเราค่อยเห็นแล้วนะ
ว่ากำแพงกระสอบทรายที่ชาวบ้านเขาร่วมแรงร่วมใจกั้นน้ำเอาไว้

เพราะในจุดที่มีการกักขังน้ำเอาไว้แบบนี้

ตรงนี้มันเหมือนเป็นทางโค้งตรงมุมด้วย

ตำบลไทยวาสอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเขาเนี่ยนะฮะทำกำแพงกระสอบทรายสูงเป็นเมตรแล้วนะ
กั้นเอาไว้เป็นแนวยาวเพื่อรับมวลน้ำที่มาแต่ด้วยความที่ว่าน้ำมันมาแรงจริงจริง
สุดท้ายไม่ไหวหรอกครับชาวบ้านเขาก็ตกอกตกใจอะเนาะ
เพราะเวลามันไหลเข้ามาแป๊บเดียวคุณผู้ชมเหมือนในหนังเลยค่ะ
ท่วมเลยครับ ท่วมแบบนี้ท่วมประมาณไหน โอ้โห
ก็ประมาณสักครึ่งตัวคนได้ ห้าสิบเซนนะอะ
ไปถามเจ้าของบ้านนางสาวไพรวัลละศรีนะครับอายุสามสิบเก้าปี
คนนี้เขาบอกว่าเธอน่ะเป็นเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์
แล้วทางบ้านชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำกระสอบทรายตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหม
กั้นน้ำเอาไว้เพราะไม่อยากให้น้ำมันไหลเข้ามาเพราะว่าถ้าไหลเข้ามาปุ๊บ
เฟอร์นิเจอร์ของเธอพังแน่ๆแล้วสวนฝรั่งที่อยู่หลังบ้านก็ได้รับความเสียหายด้วย
บอกว่าจริงเนี่ยปีนี้น้ำมันมากกว่าทุกปีที่ผ่านมาก็ยังอยากจะวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ช่วยเหลือเธอหน่อยรวมไปถึงชาวบ้านในระแวกนี้ด้วย
เขาบอกว่าพอไอ้คันกระสอบทรายตรงนี้ที่เป็นกำแพงเนี่ยที่มันพังทลายลงมา
ก็ท่วมลักษณะแบบนี้แล้วถามว่าเสียหายแค่ไหนบอกว่าชั้นล่างชั้นหนึ่งไปหมดเลย

ขนไม่ทันพยายามจะขนของขึ้นไปอยู่ไว้ชั้นสองแต่น้ำมันมาเร็วมากจริง
บอกว่าสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้อย่างกระรอก ตกน้ำตายจมน้ำตายด้วยนะ
แล้วรถมอเตอร์ไซค์กว่าสิบคันที่ทั้งคนในบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านคนระแวกนั้น
มาขอฝากจอดเอาไว้ แช่น้ำเลยครับ

เตอร์ไซค์ไม่รู้พังหรือเปล่าแต่โดนน้ำท่วมเข้าไปเหมือนกัน
แต่ตัวเธอบอกยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่ง
รถยนต์ของเธอเอาไปจอดไว้ที่ลานวัด
โอ้โหก็ถือว่ารอดพ้นจากน้ำท่วมไปได้

คงต้องดูนะว่าพื้นที่บางพื้นที่เนี่ยน้ำมันมาแรง

อาจจะต้องก่อปูนไหมหรือว่าเอาบิ๊กแบ็คจะเหมาะสมกว่า

วางแผนกันให้ดีเพราะว่ามีโอกาสจะรับน้ำอีกสักพักหนึ่งเลยนะ
คราวนี้ไปดูเหตุทะเลาะวิวาสกลางถนนกันค่ะ
เป็นเรื่องราวเกิดขึ้นระหว่างคนขี่มอเตอร์ไซค์กับคนขี่รถเก่ง

คุยกันไม่ลงตัวเลยวางมวยกันกลางถนนเลยค่ะ

เพราะสุดท้ายพอมันมีความรุนแรงเกิดขึ้น

อ่าจริงก็จะมีเรื่องของคดีความมาอีก

อย่างคลิปที่เห็นอยู่นี้ก็มีคนถ่ายเอาไว้นะคะเป็นเรื่องราวการทะเลาวิวาสระหว่าง
คุณผู้ชายที่สะพายเป้ซึ่งขี่มอเตอร์ไซค์กับสาวหล่อเสื้อขาว
ขับรถเก่งมาสองคนนี้ทะเลาะตะโกนชี้หน้าด่ากันใหญ่เลยค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยมาห้ามปรามนะแต่ว่าก็ห้ามไม่อยู่จริง
เล่าให้ฟังอย่างนี้ฝ่ายหนุ่มที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาโมโหนะคะ
โมโหก็เลยถอดกระเป๋าเป้เนี่ยออกแล้วก็จับสาวหล่อเนี่ยเวียง
เหวี่ยงจนล้มลงกับพื้น นะคะคือเหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายพยายามตกลงกัน
ว่าจะไปคุยตรงไหนอะไรยังไงคือ ทางฝ่ายของสาวหล่อเนี่ยเขาก็ พยายามบอกว่า ค่ะ อะ
เดี๋ยวขยื่นรถก็ได้ไปคุยกันก็ได้แต่เหมือนกับผู้ชาย
คนนี้ก็บอกจะไปจะไปแต่ท่าทางเขาเหมือนลักษณะนะลักษณะเหมือนจะขับขี่หนี
ใช่ฝ่ายสาวหล่อเขาก็เลยดึงเป้กระชากไว้ไม่ให้ไปเนี่ยนะคะก็จังหวะนั้นเนี่ยค่ะ
มีพี่วินมอเตอร์ไซค์มาช่วยห้ามปรามทั้งสองฝ่ายก็เลยมีท่าทีเย็นลง ครับ
ซึ่งคลิปนี้นะคะถูกเผยแพร่ในเพจเฮียขับรถค่ะชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กัน
นะฮะต่างต่างนานาก็ว่ากันไปอืมคอมเมนต์บางทีก็บอกว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ย
ชนรถของสาวหล่อแล้วก็ทำที่ทำท่าทีเหมือนจะหลบหนีแหละ
แต่ก็บอกให้เรียกประกันเรียกประกันมาเลยแต่ดันไม่อยู่รอไง นั่น
ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแบบนี้นะคะสุดท้ายค่ะก็ต้องไปโรงพักไปคุยกันให้เรียบร้อยว่า
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรใครต้องรับผิดชอบนะคะ
ไปที่อีกหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งคลิปเป็นกระแสในโลกออนไลน์อยู่เหมือนกัน
น้าแอดแอดคาราบาลไปขึ้นคอนเสิร์ตงานวันเกิดของกำนันในพื้นที่
จังหวัดสุพรรณบุรีตอนแรกก็เล่นดนตรีก็ไม่ใช่มีปัญหาอะไรหรอก
แต่มันมีเรื่องอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าอยู่น้าแอดเหมือนเดือดเดือดปุด
พูดถึงผู้ว่าสุพรรณบุรีในลักษณะที่แบบว่าเดือดมากพูดอย่างไรบ้าง

ขึ้นมาหกนาทีเนี่ยมาเลย มันอยู่เปล่ามันอยู่เปล่า เฮ้ยไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น มาขึ้นมาเคลียร์กันหน่อยดิ ไอ้ มึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครกูเกิดที่นี่กูตายที่นี่แล้วมึงเป็นใครอะ ไม่ให้กูมาเล่นในจังหวัดสุพรรณ
คนการบุรีเขายังให้ โอ้
นี่แค่บางช่วงบางตอนนะจริงนะแอดพูดถึงผู้ว่าสุพรรณยาวกว่านี้อีก
ใช่ค่ะก็เดือดกันไปนะคะซึ่งคนที่อยู่ข้างล่างก็กรี๊ดโหร้องกันว่ากันไป
ก็ว่ากันไปเพราะว่ามันเป็นบรรยากาศของการแสดงคอนเสิร์ตอะเนาะในช่วงที่เห็นอยู่เนี่ยครับคือ
แอดคาราบาลหรือว่าคุณยืนยงโอภากุลนักร้องเพลงเพื่อชีวิตขวาใหม่
พูดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างดุเดือด
ภายในงานวันเกิดของกำนันชื่อดังในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เหตุมันเกิดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะฮะวันที่สิบสองตุลาคม
พอฟังแล้วทั้งหมดทั้งมวลพอจับใจความได้ว่าน้าแอดเนี่ยโมโหที่ผู้ว่าสุพรรณเนี่ย
สั่งห้ามไม่ให้แสดงคอนเสิร์ตที่สุพรรณบุรีหลายคนสงสัยและตั้งคำถาม
เป็นอย่างนั้นจริงเหรอท่านผู้ว่าสั่งไม่ให้เล่นคอนเสิร์ตเหรอ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไง
ผมว่าเราต้องไปพูดคุยแล้วก็ไปลองฟังทางฝั่งของผู้ว่าหน่อยเนาะ ดีค่ะ
เพราะว่าทางผู้ว่าสุพรรณบุรีคนปัจจุบันนะฮะนายนัทพัฒน์สุวรรณประทีพ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
แกรีบอัดคลิปอธิบายความทันทีแกบอกว่ายังไงบ้างไปลองฟังดูฮะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับถ้าจะมาขอมาขอจัดแต่แต่เราก็ต้อง
มาตรการของศบคว่าน่าผมก็คิดว่ามันมันน่าจะจบไปแล้ว เพราะเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราเริ่มจัดงาน จัดงานดอนเจดีย์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือประมาณเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมา
เอกชนจะเป็นคนรับจัดเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับ
ถ้าจะมาขอมาขอจัดแต่แต่เราก็ต้องเอ่อต้องมาพิจารณาตามมาตรการของสบคว่า
ณตอนนั้นไม่มีเอกชนมาขอครับผมเป็นเป็นแฟนคลับด้วยครับด้วย
ด้วยซ้ำนะฮะตอนเรียนในมหาลัยเนี่ยผมชอบเพลงมากนะ
และปัจจุบันนี้บางทีก็ยังร้องอยู่นะคือไม่ไม่มีในเรื่องของความขัดแย้งอะไรกันเลยนะครับ
อะท่านผู้ว่าแกบอกว่าไม่ได้ขัดแย้งอะไรนะ

อาจจะ เข้าใจ ผิดกัน เพราะ ว่าในช่วงเวลา นั้นคุณต้องลองย้อนเวลากลับไปต้นต้นปีมันเคย เกิดขึ้นเมื่อตอนที่เราเริ่มแต่งงาน จาก
เรื่องของการจัดงานแสดงต่างมันก็จะยากหน่อย

อะผู้ว่าเองท่านชี้แจงแบบนี้ว่าจะจัดก็จัดได้ไม่ได้ว่าอะไร

ในเมื่อเอกชนไม่ได้มาขอท่านก็เลยไม่สามารถอนุญาตได้

คนที่จัดงานวันเกิดในวันนั้น

ตัวจริงเสียงจริงที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือ
ดรปียพฤษเกียรติชูสกุลอายุห้าสิบเก้าปี
ท่านเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันอำเภอสองพี่น้อง
และนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดสุพรรณบุรี

แล้วก็เชิญพี่แอดมาเล่นดนตรี
บอกเลยวันนั้นตัวท่านเองก็ไม่รู้

อยู่น้าแอดถึงได้เดือดปุดแบบนั้น
กำนันเองก็บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด
ที่คิดเหมือนประมาณว่าเป็นความเข้าใจผิดมาเมื่อตั้งนานแล้ว

อาจจะมีข้อมูลเก่าข้อมูลเดิมหรือข้อมูลคาดเคลื่อนอะไรกันมาทำให้เข้าใจผิดไปกัน

ตัวทางกำนันเองเนี่ยก็ได้ไปขอร้องนะ

แกก็เล่นต่อไปอีกสักสองชั่วโมง

ซึ่งในงานตัวกำนันเอง
พ่องานเขาบอกว่าก็จบลงด้วยดี

ทางล่าสุดนะฮะทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ก็ติดต่อไปยังผู้จัดการของวงคาราบาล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

สามารถที่จะติดต่อโดยตรงกับทางหน่วยงานได้เลย
ให้เบอร์สายด่วนเอาไว้หนึ่งห้าศูนย์หกนะคะ
รวมถึงอยากจะแจ้งข้อมูลรับข้อมูลข่าวสาร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน
ก็เข้าได้ที่เว็บไซต์ของเขา
หรือว่าสายด่วนของกระทรวงแรงงานคือหนึ่งห้าสี่หกดีกว่า
ส่วนข้อมูลอื่นที่แชร์มาจากช่องทางต่าง

ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ครับมาเรื่องของการรับสิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีบ้างดีกว่า

ต้องดูนะว่าเราใช้เยอะเกินที่เขากำหนดหรือเปล่า
นั่นไงมันมีเรื่องมาตรการต่าง
เรื่องของกฎเกณฑ์ต่างที่ใครจะได้รับสิทธิ
ซึ่งเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามเลยฮะ
ดูข่าวนี้แล้วดูหน่อยว่าคุณตรงไหม

อะตามมติของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน

เขาเห็นชอบแนวทางการอุดหนุนอัตราค่าไฟฟ้าบนพื้นฐานระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม
ก็จะให้ผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับสิทธิ์ตามมาตรการค่าไฟฟ้าฟรี
สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ให้มีการตรวจสอบว่าผู้ใช้ไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ย
เป็นผู้ที่มีคุณสมบัติสมควรได้รับการช่วยเหลือบนพื้นฐานระบบบูรณาการ
ข้อมูลสวัสดิการสังคมหรือไม่
ในปัจจุบันเนี่ยก็คือผู้ที่มาติดตั้งมิเตอร์ขนาดไม่เกินห้าแอมป์ไม่เป็นนิติบุคคลแล้วก็ใช้ไฟฟ้าไม่เกินห้าสิบหน่วย
ทะเบียนกันได้นะครับลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐปีหก
ผ่านช่องทางที่กระทรวงการคลังกำหนด
เปิดให้มีการลงทะเบียนนะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
สิ้นเดือนนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นเข้าไปเช็คกันหน่อยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์นะฮะ
หรือโทรไปสอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งสองเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะไม่ใช่ว่าให้ใช้ฟรีแล้วก็ใช้จังเลยนะ ต้องประหยัดเหมือนเดิม
ถูกต้องช่วยกันประหยัดดีที่สุดครับ ค่ะ
มาดูเหตุระทึกที่อุบลราชธานีตอนนี้อุบลก็น้ำท่วมหนักอยู่เหมือนกัน
มีคุณตาคนหนึ่งขับรถกระบะลุยน้ำมาชาวบ้านตะโกนห้ามแล้วอย่าไปอย่าไป
แต่สุดท้ายฝ่าน้ำไปค่ะเป็นยังไงสภาพไปดูกัน
ได้ปะได้ปะ ทุบเลยทุบเลย
โอ้ย ใจเย็นรู้ครับ โอ้ย

รอดมาได้นะพ่อใหญ่นะ เออพ่อใหญ่

มาลุยน้ำไปอะชาวบ้านเขาก็บอกโอ้ย

วิธีการช่วยก็คือต้องทุบกระจกเพื่อให้เปิดประตูได้ไง
ทุบเลยทุบปักปักแล้วค่อยดึงออกมายังดีที่แบบว่า น้ำมันท่วมแค่แบบมิดข้างหน้า

ถูกค่ะยังเหลือหน้าต่างเอาไว้ให้ช่วยได้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเกือบหกโมงเย็นนะคะบริเวณถนนสามแยกริมอ่างเก็บน้ำห้วยวังนอง
เขตเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ
ถนนเส้นนี้ถูกน้ำท่วมสูงนะแล้วปกติเนี่ยมันจะมีแต่รถลากยกสูงมาวิ่งรับส่งชาวบ้าน
แต่คุณตาเนี่ยยังไงไม่รู้แหละขับหลงเข้ามา

แต่ชาวบ้านบอกคุณตาน่าจะเมาอะ โอ้เหรอ
จนกระทั่งว่าคุณตาเนี่ยขับไปถึงจุดที่น้ำท่วมสูงคราวนี้รถมันลอย

ชาวบ้านก็เลยต้องฝากกระแสน้ำแล้วก็ไปช่วยออกมานะคะก็ลุ้นระทึกกัน
แล้วดูสิครับช่วยคุณตาได้นะเกิดอะไรขึ้นต่อรู้ไหม

ต้องไปกู้รถ ไม่ใช่ไปกู้ซื้อรถนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องเตือนกันนะฮะ
นอกจากเตือนกันแล้วก็อาจจะต้องตั้งป้ายอะไรให้เห็นชัดเจน
หาอะไรกั้นเลยว่าไม่ให้เข้าไปเพราะบางทีเผื่อจะมีคนที่ไม่ทราบจริง
จริงไอ้ตอนกลางวันมันยังพอเห็นกันอยู่

ถูกค่ะบางทีก็อาจจะเกิดความเสี่ยงได้
ดูเรื่องเสี่ยงอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าหนุ่มชาวจีนคนนี้เกือบเลยนะ
เกือบสู่ขิตเพราะหูฟัง
มันเกิดอะไรขึ้นไปดูพร้อมกันเลยครับ
นี่นี่ไฟมาแล้วไม่ได้จุดประทัดนะ

อันนี้ไม่ได้ฟันทงนะว่ามันเกิดจากความเสียหายหรืออะไรยังไง

ถ้าผมเดานะมันอาจจะเกิดจากการที่หูฟังมันตึงเลยหรือเปล่า
เป็นจังหวะดึงหลุดออกมาจากสาย

หรืออยู่หูฟังมันระเบิดเองเฉยเลย
แต่มันมีไฟสปาร์คมาแบบนี้นี่มันดูรุนแรงมากเลยเนาะ

น่ากลัวไม่เคยเห็นระเบิดอย่างนี้เลยนะ
ยังดีครับเขาเนี่ยนะฮะเอามือเนี่ยดึงหูฟังที่ชำรุดอะ

โอ้โหไม่งั้นเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะ

แล้วก็หูเนี่ยก็บอกว่ามีควันออกด้วยไม่ได้โกรธนะ
แต่โดนไอ้จังหวะระเบิดเนี่ยแหละควันมันก็แบบว่ายังมีอยู่
แล้วแก้วหูจะเป็นยังไงไหมเนี่ย
นั่นนี่ครับสอบถามไปนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ต่างประเทศเนาะ
แล้วชายคนนี้ชื่อว่านายหลิวซึ่งเขาเนี่ยซื้อหูฟังนี้มาราคาสักแปดสิบเก้าหยวน
คิดเป็นเงินไทยก็สี่ร้อยกว่าบาทสี่ร้อยหกสิบได้มั้ง

โหเกิดอะไรขึ้นต่อในจีน
เขาบอกว่าฝ่ายบริการลูกค้าของบริษัทหูฟังยี่ห้อนี้
เห็นแล้ว แล้วก็อธิบายความว่ามันน่าจะเกิดจากการลัดวงจร
เอางี้ละกันเพื่อเป็นการชดเชยให้
ทางบริษัทจะส่งหูฟังอันใหม่ให้นายหลิว
เพื่อเป็นการชดเชย เพื่อเป็นการชดใช้ จะกล้าใช้อยู่ไหม
คำถามผมเชื่อว่าหลายคนคิดเหมือนผม
ไม่ได้ไปโจมตีอะไรเขานะแต่ไอ้เหตุอย่างนี้บางทีคุณเข้าใจ
คำว่าหล่อนไหม เข้าใจก็คือแล้วมันจะเป็นแบบเดิมอีกไหม
หูฟังอันใหม่มาเข้าใจมันอันใหม่

รุ่นเดิมด้วย แล้วมันจะแบบเดิมไหม เออ
ใช่ไหมใจ มันไม่เหมือนเดิมแล้วไง เออ ถูก
ก็ต้องวอนผู้ประกอบการหาวิธีชดเชยเยียวยาอย่างอื่นได้ไหม

ถูก เออแค่เล่าให้ฟังว่าเออถ้ามันเป็นเรา

เราก็จะแบบเอาเป็นผมนะผมก็จะไม่ใส่หูฟังพักหนึ่งเลย
ถูกใช่ไหมเป็นการป้องกันไว้ก่อน
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องเลือกใช้อุปกรณ์ที่มันได้มาตรฐาน
ก็ต้องดูดีๆราคาประหยัดประหยัดเราก็ต้องทำใจว่ามันอาจจะไม่ ปลอดภัยนะ อะคราวนี้ไปหาอาหารอีสานแซ่บๆทานกันหน่อย ตอนนี้ร้านนี้อยู่ที่ประชาชื่นนะเขาว่า กันว่าร้านนี้มีเมนูยำขนมจีนอร่อยมาก แค่ ครับ อืมอะ ดีจ้ะ โอ้ อุ้ยน่ากิน

ไปติดตามในช่วง สะบัดรอบกรุง

ต้องบอกว่าโปรดิวเซอร์เราการันตีมาเลยว่า

ร้านนี้เก้าอี้ขาวค่ะคุณชนะคุณผู้ชม

ตั้งอยู่แถวประชาชื่นใกล้กับวัดเสมียนนารีกรุงเทพมหานคร

โลโก้ร้านนะเก้าอี้สีขาวตามชื่อเลยโดดเด่นมาก

เมนูที่ร้านนี้ก็มีเยอะแยะมากมาย

ตามนี้ตามนี้นี่ยำขนมจีนแล้วคุณสังเกตเส้นขนมจีนไหม
เหมือนแบบหั่นมาเป็นเส้น

แล้วยังมีต้มโครงปลาดุกย่าง

ที่เขาหั่นเป็นเส้นเล็กให้เคี้ยวได้ง่ายไม่ดิบ

ปัญหามันเด้งมันสะบัด
ไอ้เข้าตาก็ล้างตาได้แต่เข้าเสื้อเนี่ยเป็นคราบเลยนะ

นี่แหละร้านนี้เป็นร้านธรรมดานะ

ส่วนราคาสบายกระเป๋าค่ะ

จะหาว่าทีมงานเมาหรือเปล่า
คุณคะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองค่ะ

ร้านเก้าอี้ขาวแถววัดเสมียนนารีกรุงเทพ

แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะไปกินกับใคร

ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามันดีไม่ดีก็จะได้แบบ
ยืนยันหลายเสียง ใครไปเที่ยวทะเลแล้วไม่มีคนถ่ายรูปให้ คุณไปกับใครก่อนเออ เปลี่ยนเรื่องใช่นะ มีวิธีการมาแนะนำ
ลองทำแบบนี้ดูครับ
ก็ไปด้วยกันเป็นคู่
แล้วอยากได้รูปคู่แต่ไม่กล้าใช้ใคร

แล้วมันนอนอยู่ที่ชายหาดยังก็แมวน้ำ

แล้วเหมือนกับว่าตั้งเป็นแบบตั้งเวลาไหม

นะเพราะยุคนี้สมัยนี้เดี๋ยวนี้มันโบกไม้โบกมือ

หรือว่าตั้งเป็นวีดีโอถ่ายกดเอาไว้เลย
แล้วก็ค่อยเดินไปถ่ายรูปคู่กัน

กินกระดูกมากแล้วปวดฟัน

ของหายโจรมาก็แจ้งตำรวจ

เราก็ให้คุณตำรวจช่วยสิคะ

ไม่ขับให้ตำรวจมารับกลับบ้าน

เนี่ยรับรองว่าคุณจะปลอดภัยทุกการเดินทางแน่นอน
เข้าใจว่าปลอดภัยแต่โอ้โห
คุณตำรวจสองนายนี่ก็น่าชื่นชม
จริงค่ะปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มที่

ตุมันเกิดตรงไหนอะไรยังไง จุดนี้คือสี่แยกบ้านธาตุนะคะที่ถนนมัธยมจันทร์ตำบลธาตุนาเวงอำเภอเมืองสกลนคร ค่ะ สกลเหรอ
คือชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเนี่ยที่เห็นคุณตำรวจสภเมืองชายภูมิสองนายกำลังช่วยพา หนุ่มคนนี้
นะสภาพเมาเลยนะคะ เปลี้ยเลยเดินไม่ ไหวเนี่ยนะคะ เอาไปส่งถึงที่บ้านนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจต่อประชาชน ผู้พบเห็น เออ เป รี้ย ๆ ๆ โอ๊ยผมว่า
ก็คงจะมีบ้านอยู่แถวนั้นแหละแล้วก็คงแวะไปหาเพื่อนไปโก๊งกันนิดหน่อยแล้วกลับไม่ไหวคุณตำรวจก็เลยช่วยเอาเอาก็นิดนึง
แต่สภาพแบบนี้อะยังไงต้องขอบคุณคุณตำรวจและขอบคุณคลิปด้วย ให้ดูเรื่องต่อไปเขาบอกว่าคุณจูด้งเนี่ยนะเตรียมจะพาไปเที่ยวแล้ว
เป็นการเที่ยวแบบฟินฟินและที่สำคัญนี่ไปกราบไห้องค์พระพุทธรูปอะไรแบบนี้ด้วยแล้วว่าแต่ว่าที่นี่คือวัดหรือเปล่าเขาบอกไม่ใช่มันคือพิพิธภัณฑ์
แต่อยู่ที่ไหนอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
คุณชอบฤดูอะไรส่งไลน์มาคุยกันแล้วก็รอลุ้นโทรศัพท์มือถือที่น้องจูด้งเขาฝากไว้แล้วกันนะครับ
พูดถึงจูด้งตอนนี้จูด้งอยู่ที่คลองหาดจังหวัดสะแก้วค่ะจะพาไปเที่ยวที่อันซีนที่พวกเราไม่เคยเห็น
พร้อมกันแล้วตามไปเลยค่ะในช่วงสะบัดทั่วไทย

สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมยังอยู่ที่เทศบาลคลองหาดจังหวัดสระแก้วเพราะผมมีสถานที่ที่อันซีนคลองหาดมาอวดกัน
นั่นก็คือบ้านพิพิธภัณฑ์หลังนี้แหละครับเห็นบ้านหลังใหญ่
เชื่อไหมล่ะครับว่าข้างในเนี่ยมีแต่พระพระพระโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเฮ้ย
พระอะไรจะมากมายขนาดนี้ตามไปชมกันเลยครับ
พิพิธภัณฑ์หลังนี้เป็นของเซียนพระชื่อดังจังหวัดสะแก้ว
ผมบอกใบ้ได้แค่นี้ใครอยากมาเที่ยวชมถามคนคลองหาดเขารู้จักกันทุกคนล่ะครับ
ส่วนอีกคนดังแห่งเทศบาลคลองหาด

นั่นก็คือเจ๊จงคนนี้แหละครับ
ไปฟังเจ๊จงกันเลยครับ
นี่คือต้นขันหมากเศรษฐีนั่นเอง

เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่เขาหาจากภูเขานี้

ปรรูปจะแปรรูปยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูที่บ้านเจ๊จงเลยนะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เจ๊จงพาผมมาที่แปลงขันหมากเศรษฐีแล้ว
มันจะมีสองสายพันธุ์นะอยู่นี่นู่นอีกสายพันธุ์หนึ่ง อืม
อันนู้นสายพันธุ์อะไรครับ ตัวผู้ ตัวผู้ ตัวผู้ตัวเมีย
วิธีสังเกตต้นตัวผู้และตัวเมีย ตัวผู้เนี่ย ถ้าแหวกให้ดูอ่า ต้นต้น
ต้นเขาจะเรียบเรียบ เรียบเรียบเห็นไหมเนี่ยมันจะเรียบเรียบเลย
แต่ถ้าตัวเมียนี่เห็นไหมใบก็จะขึ้นตรงนี้มีใบมีอะไรแซมๆมา
แต่ว่าผลเนี่ยเรายังไม่เห็นมันก็เลยอาจจะยังดูไม่ออก
มีผลให้ดูทั้งหน้าบ้าน มีอยู่กระถางหนึ่ง โอเคครับไปดู
นี่นี่คือ ผล อ่า อันนี้คือตัวเมียค่ะ ผลของตัวเมียอันนี้ ผลของตัวผู้
มันจะเข้มกว่าเหรอครับ อ่ามันจะใหญ่กับเล็ก อ๋อ
ตัวเมียผลเขาจะใหญ่กว่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวผู้ผลเขาจะเล็ก ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อันนี้ก็ใช่ป่ะครับ สวยด้วย อันนี้ก็ใช่ค่ะ
มีคุณประโยชน์ด้วยนี่ โอ้ถ้าด่างนี้แม่ขายยังไง ค่ะ

ก็กระซิบเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีแล้วก็กระบวนการทำว่านขันหมากเศรษฐี

หัวข้อมือฮะ

นี่ครับพอฝานมันบางๆแบบนี้
มันจะทำให้แห้งง่ายแห้งไวขึ้นเนาะ ใช่ค่ะ

ใช้ระยะเวลาอย่างน้อย สองสาม วันครับ
ส่วนอันนี้เนี่ยตากมาตั้งแต่เมื่อวานเจ๊จงบอก

ใช่ค่ะ เราจะเอามาใส่ในนี้ไว้
ให้จนจนมันแห้งสนิทเลย
เอาละครับคุณผู้ชมมาอยู่ที่สวนของคุณแม่
แต่ว่าเห็นคุณแม่บอกว่าจะให้ผมชิมอะไร
น้ำต้มต้นว่านขันหมากเศรษฐีค่ะ

นี่ครับต้นว่านขันหมากเศรษฐี
ที่เมื่อกี้เราได้ฝานได้ตาก
เสร็จแล้วเขาก็นำมาทำเป็นชาแบบนี้นะครับ

เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะครับว่ารสชาติ

เป็นยาที่สามารถกินเรื่อย

มุนไพรที่ดูแลสุขภาพได้เยี่ยมมาก

อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
โอ้โหเมืองไทยเรามีอะไรน่าสนใจที่ซ่อนอยู่มากมายเลยนะ

เดี๋ยวคุณจูด้งก็จะนำสิ่งดีมาฝากกันค่ะ
เดี๋ยวจะได้ดูกันเรื่องของสายฉีดชำระ
ที่มันว่ากันว่ามีจังหวะโบ๊ะบะ

เฮ้ยอ่าสนุกสนานอย่างแน่นอน

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เวลาเข้าห้องน้ำไปนะถ้าถามผมอะ
สิ่งหนึ่งที่ต้องมีสายฉีดชำระ

แต่ถ้าเป็นสายฉีดชำระธรรมดา
ไม่ได้มาออกรายการคู่กัดสะบัดข่าวหรอก

เป็นสายฉีดชำระที่โบ๊ะบะโบ๊บะ

เป็นจังหวะตื๊ดเลย

เขากดแล้วเนี่ยมันจะอี๊ดยังไง

คุณนึกภาพดูนะถ้าคุณเข้าห้องน้ำแล้วคุณกดสายชำระเงี้ย
แล้วอยู่มันมีเสียง
คุณลองเดาสิว่าความหมายที่มัน ร้องมันพูดว่าอะไร โอ้โห
คิดดีไม่ได้เลยครับไม่กล้าใช้เลยครับ
เป็นไปได้เปลี่ยนสาย ชำระนะครับไม่งั้น มันจะลำบากครับ ผิด ไปก็ นะ โอ้
จริงค่ะดีไม่ดีพุ่งมา
ไลน์ไทยรัฐแล้วส่งข้อความมาคุยกันในรายการคู่กัดสะบัดข่าวว่า
คุณผู้ชมชอบอากาศแบบไหนที่สุดและเพราะอะไร
อย่าลืมแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ของท่านด้วยนะคะ
ส่งมาได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงศุกร์หน้า
แล้วศุกร์หน้าเรามาดูว่าใครจะได้รับรางวัลนี้ไปค่ะ
ครับ ค่ะขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาด้วย
เป็นที่มาของคำว่าหมาหยอกไก่
ติดตามด้วยและรายการต่อไป

เห็นวันนี้พี่อุ๋ยภาคภูมิลงพื้นที่
ไปที่จังหวัดอุบลราชธานีไปดูความเสียหายที่นั่นนะฮะจากน้ำท่วม

มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบาย
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ